ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มาเตือนกันอีกแล้วนะครับ
พฤติกรรมมันก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันหรอก
อาจจะมีรูปแบบที่แปลกไปบ้าง
แต่ก็ลักษณะเดียวกันคือใช้โทรศัพท์นี่แหละ
ตำรวจก็ฝากเตือนว่าอย่าไปหลงเชื่ออย่างเด็ดขาด
ล่าสุดเป็นหญิงอายุสี่สิบเก้าปีอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทำธุรกิจส่วนตัวนะคุณเขียนมาสอน
ชื่อว่านางรุ่งทิพย์ณครังสุนะฮะ
ก็ปรากฏว่า ถูกแก๊งคอร์ เซนเตอร์ โทรศัพท์มานะครับให้เขาลงบันทึก ประจำวันให้พี่
โทรศัพท์มาทางมือถือนี่แหละนะครับ
แล้วก็ บอกว่าเธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องของบัญชีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบหกมกราคมนะครับ
คุณรุ่งทิพย์บอกว่าเตรียมตัวจะออกไปทำงาน

ปลายสายบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ของจังหวัดประจวบคิริขัน
แต่ว่าผู้เสียหายอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
บอกว่ามีพัสดุตกค้างเป็นชื่อตนแล้วก็เบอร์โทรของตนอยู่
ตนก็บอกว่ามันไม่ใช่นะ
เพราะว่าตนเนี่ยไม่ได้มีบ้านอยู่ประจวบคิริขัน
แต่เขาก็ยืนยันว่าอันนี้เป็นชื่อของตน

เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นคุยกับอีกคนนึง
ก็ให้คุยกับปรายศนีย์อีกคนนึงนะครับ
พอรับสายต่อไปเจ้าหน้าที่อีกคนนึงก็สอบถามข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับพัสดุ

ตนก็บอกว่าไม่มีนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่า

บอกว่าตัวเองเนี่ยสงสัยถูกเอาชื่อไปแอบอ้างแน่เลย
เพราะว่ายังไงให้คุณไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพประจวบคิริขันก่อนดีไหม

สะดวกจะมาที่ประจวบคิริขันมาแจ้งความไหม
คุณรุ่งทิพย์ก็บอกว่าโอ้โหต้องทำมาหากินจะไปยังไงอยู่ขอนแก่น

งั้นเดี๋ยวผมอำนวยความสะดวกให้ผมโอนสายไปให้ตำรวจ

สายที่สามคุณรุ่งทิพย์บอกว่าโอ้โหเสียงนี่เหมือนกับอยู่สถานีตำรวจเลย

แล้วก็อ้างว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ

โดยบอกว่ายังไงขอข้อมูลด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยวันพรุ่งนี้
จะให้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
โดยอ้างชื่อนะพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์
ซึ่งท่านเกษียณไปแล้วเดี๋ยวจะให้ไปหาที่บ้าน

คุณรุ่งทิพย์เขาก็เขาก็เออ

ก็เลยให้ข้อมูลทั้งเบอร์บัญชี
หมายเลขแบงค์หมายเลขบัตรประชาชนของตัวเอง

จำคดีของเบนเลสซิ่งได้ไหมครับ

ถือสายไว้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อ
ความที่ติดต่อกลับไปเป็นของทางธนาคารที่คุณถือบัญชีอยู่เนี่ย
ให้คุณบอกมานะครับว่าเขาส่งรหัสอะไรมา
เพราะเวลาที่ธนาคารเราจะโอนบัญชีอะไรพวกนี้
ก็บอกหมดเลย ปรากฏว่ามันโอนเงินออกไปจากบัญชีของคุณรุ่งทิพย์สามครั้งนะฮะ
รวมเป็นเงินเก้าหมื่นเก้า พันห้า ร้อยบาท ใน แบบใน โทรศัพท์พี่นี่มี
เหลือติด บัญชีไว้ให้ สามสิบ เจ็ดบาท ไอ้นี่เยอะไหม แบตเตอรี่
นี่นะแล้วก็ทีนี้เรียบร้อยเลยฮะ
วางหูไปเรียบร้อยก็แบบเงินศูนย์เลย
โดยคุณรุ่งทิพย์บอกว่าพอวางสายกับเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งแหล่เสร็จสิ้นนะ
ตั้งแต่ปรายศนียันตำรวจเนี่ยก็โทรศัพท์ไปหาลูกสาว
ค่ะลูกสาวก็บอกโอ๊ยแม่ถูกหลอกแน่แม่ยังไม่เชื่อนะ

ปรากฏว่าโทรไปหาเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เงินในบัญชีของเธอเนี่ยถูกโอนไปยังบัญชีของนายมาหามะคามิ
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสงขลาเรียบร้อยหมดแล้ว เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
อืมตอนแรกลูกสาวบอกแม่ว่าโดนหลอกแน่แม่รีบอายัดบัญชีเลย
โทรไปตั้งใจจะอายัดไม่ทันไงมันโอนแล้ว
ไปตั้งแต่ตอนที่ว่าให้บอกรหัสอะไรมาทั้งหมดนั่นแหละ
ฟังเสียงดูนะครับ คุณเนี่ยเข้าข่ายกับแก๊งยาเสพติดรายใหญ่คือเจ้าเนี้ย คือทำเอ่อคือเปิดบัญชี
มันบอกว่าเป็นคดียาเสพติดที่ร้ายแรงนะดูเหมือนเบนซ์เรซซิ่งไหมมันยกตัวอย่างให้ฟังว่าเออเมียเขาก็ยังมา มาแสดงตัวมาอะไร อ่ามาแสดงตนที่ว่าเป็นบริสุทธิ์เราก็บริสุทธิ์จริงๆเนาะเราค้าขายเนาะเราก็ บอกมันไปหมดเลยทีเนี้ย สักพักมานั่งกินกาแฟโทรหาลูกว่าแม่โดนอย่างนี้คดีอย่างนี้นี้นี้นี้นะ
ว่างั้นน่ะหน่อยนึงลูกโทรมาแม่แม่โดนอันนี้แล้วโดนแก๊งนี้แล้ว
แม่เป็นไม่ใช่ลูกเป็นตำรวจ
มันไม่ใช่แม่มันเป็นแก๊งที่ไอ้เนี่ย ที่หลอกลวงคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่ไหน
วันนี้โทรไปอายัด ที่สำนักงานใหญ่นะมันมีเบอร์ของ call center อยู่
ก็เลยโทรไปน้องพี่ขออายัดบัตรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
น้องดูในบัญชีพี่ดิมันมีเงินไหม
บอกว่าไม่มีสักบาทเลยพี่คือมันเอาออกไปหมดแล้ว
แป๊บนึงอะไม่ไม่นั้นเท่าไหร่อะคือมันออกไปหมดเลย
เตือนแต่คนอื่นเตือนแต่เพื่อนระวังนะระวังนะมาเตือนกับตัวเอง
เนี่ยค่ะก็บอกเตือนคนอื่นเหมือนกันนะแต่เนี่ยมาโดนตัวเอง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์เยอะเลยนะคะ

ใช่บางคนบอกโดนเมื่อสองวันที่แล้ว

บอกมันมีเยอะจริงต้องระวังต้องระวังมีคนแจ้งความเยอะนะคะ
เป็นเรื่องที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเป็นจำนวนมาก
ความเสียหายก็มากน้อยแตกต่างกันไป
แต่พฤติกรรมของคนร้ายลักษณะเหมือนกัน
ใช้โทรศัพท์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่มาหลอกถามข้อมูล
แล้วก็เอาข้อมูลนั้นทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชัน
ทางโทรศัพท์มือถือโอนเงินของผู้เสียหายเข้าบัญชีของคนร้าย
ดเงินออกไปหมดแล้วก็หนีหายไปเลย
เพราะฉะนั้นขอฝากเตือนว่าไม่ว่าจะอย่างไรอย่าลงเชื่ออย่างเด็ดขาด
คุณผู้ชมบอกว่าเพิ่งโดนเมื่อวานโทรมา
มันก็จะมีพฤติการแบบนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังนะ
มีข่าวให้เป็นตัวอย่างอุทาหรณ์อยู่หลายครั้งจริง